เธอก็ทำอาชีพสุจริตขายกาแฟค่ะอยู่ในพื้นที่จังหวัดระยอง
แต่ปรากฏว่าขายดิบขายดีเหลือเกินขายดีแล้วเธอบอกว่าโอ้โห
ขายดีจนโดนฉุนนะคุณนักข่าว มีคนหมั่นไส้ มีคนหมั่นไส้เหรอ
ล่าสุดมีคนมาปาน้ำแข็งใส่หน้าร้านเธอด้วยดูนาทีเกิดเหตุค่ะ
โอ้โห ดูก้อนเบ้อเร่อเลยค่ะพี่คิง กระถางต้นบัวแตกเลยนะคะ
ที่หน้าร้านกลางวันแสกๆนะ นี่ฉุน นะ โอ้นี่ไง เอาก้อนนี้อุก้อนใหญ่เนี่ยนะ
ก้อนใหญ่ก้อนใหญ่มากแล้วคือแบบโอ้โหเธอบอกว่าเหมือนกับน่าจะโดนฉุน
เพราะว่าขายดีก็เลยแบบมีคนขับรถเก๋งผ่านมา
แล้วก็คนในรถก็มีคนจะเหมือนกับปลาน้ำแข็งออกมาจากนอกรถเนี่ยจังหวะนี้ค่ะ
คุณผู้ชมดูนะคะเนี่ย คือเหมือนกับเธอบอกว่าคงเป็นการปาน้ำแข็งออกมาด้วยความฉุนที่เธอขายดี
ร้านกาแฟในจังหวัดระยองอำเภอปลวกแดงนะคะ
ทีนี้ภาพวงจรปิดก็จับภาพเหตุการณ์ไปได้อย่างชัดเจน
เรื่องนี้เกิดขึ้นตอนบ่ายโมงของเมื่อวานนี้ค่ะ
ในร้านกาแฟในซอยสมหมายนะคะปลวกแดงระยอง
ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปคุยกับนายธีรชัยค่ะวัย สี่สิบสาม ปีเจ้าของร้าน
คุณธีรชัยผู้เสียหายเล่าให้ฟังแบบนี้
เล่าไปก็พาดูร่องรอยความเสียหายไปแล้วเนี่ย โอ้โห

ใช่พี่คิงเขาบอกว่า มันแรงมากนะเนี่ย
ใช่ค่ะเขาบอกว่าเนี่ยโอ้โหน้ำแข็งเนี่ยกระเด็นใส่จนกระถางบัวหน้าร้านแตกเสียหาย
สิเศษน้ำแข็งยังละลายไม่หมดเลยนะนั่นน่ะ
มันใหญ่มากจนแบบโอ้โหผ่านไปตั้งนานนะน้ำแข็งยังอยู่นะคะ
แล้วตัวคุณธีรชัยก็เล่าให้ฟังบอกว่าตอนนั้นนั่งกินข้าวอยู่ในร้านอยู่

พอเดินออกมาก็ถังแตก
มีคนกระโดดโอ้โหน้ำแข็งเหมือนกับปลาน้ำแข็งใส่หน้าร้านเขา
พอเปิดกล้องวงจรปิดดูก็เห็นรถเก่งสีขาว
คันนี้ผ่านมาลักษณะเหมือนมีคนโยนน้ำแข็งออกมา
เขาบอกว่าที่ผ่านมาไม่เคยมีปัญหากับใครเลยนะ
เชื่อว่าคงเป็นเพราะว่าขายกาแฟขายดิบขายดีขายดิบขายดีเหลือเกิน

การไล่เลียงตำรวจแล้วก็ผู้เสียหายไล่เลียงดูกล้องวงจรปิดย้อนหลังทุกมุม

น้ำแข็งรถเก๋งมันเหยียบ
คือแสดงว่าคงจะมีใครทำน้ำแข็งกั๊กตกไว้กลางถนนเหรอ?
แล้วเขามาเหยียบแตกพ่ อดีอย่างนี้เหรอ?ใช
แล้วนี่คือแรงที่พอเหยียบแตกปุ๊บมันกระเด็นมาโดน